คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
ครับก็ กลับมาพบกับกับยาม เออกับยามสามแต้ม ครับ สามแต้ม
วีคนี้นะครับ ตรวจดวงชะตาทีมรักให้ หมอดูทักนะ ก่อนลงเตะนะจ๊ะ
อะแล้วก็ เอาเปิดเปิด เปิดนี้แหละ เพราะว่า ยังไงดี อะเปิดเลย อ่าโอเค
จริง จริงมีแหละแขกรับเชิญแต่ว่าเหมือนจะ มัน
เนาะ คิวมัน โอ้โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว คิวคิว โทษโทษโทษโทษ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
พี่ตะเราอะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงก็จะเปิดก็เปิด โอเคอ่า

เดี๋ยว อยู่ดีคนให้คนทางบ้านมารับเลยเหรอ เออไม่ไหว

ไม่ได้เหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่าก็พักให้มันดึงเวลาให้มันแบบ แบบให้คุณผู้ชมรอหน่อย อ๋อชิ ล

ทางดังซะแล้วไปทางดัง เนี่ย
ตามที่วันนั้นใครบอกนะบ้างนะ
พี่ตามิสเตอร์ทีมพ่อป๋อง
เกมเองคุณเจวรปัตรอีก

ต่อให้เขาทำตัวดีบวชพระไปเลยนะเขาก็ด่า

กำลังจะบอกเลยว่าข้อมูลจากสี่คนนี้เหรอ อ่า

คุณอย่าลืมสิคุณจำพี่บอบูได้ไหม

คนยังไงอย่างต้ามิสทีนอ๋อ

คืออยู่นี่นะเป็นเหมือนปลิงมาเกาะรุ่นน้อง

เกมเองนี่คือ ฟาดเขาเรียกแทงข้างหลังเบลขอบสนามตลอด

รู้อยู่แล้วนี่ อุ้ย เอานิดนึงก็ไหมล่ะ โอ้ยอย่าพูดเลย เปลืองเว

ความสุขแล้วเดี๋ยวเทปนี้ออกไปอะกูเละแน่เลยดูตรงแล้ว เออเอาวันนี้ พี่หมอรัน พี่ตั้มโอ้ตายตายตาย
จ้าสวัสดีจ้า ครับสวัสดีเป็นทางการ โอ้ช่วงนี้ช่วงนี้ต้องเราแซวกันเล่นๆแต่ช่วงนี้ อันนี้ เรารักกันเรารักกัน

มาดูปลอมขึ้นมาเลยเนี่ย มาดูกูสายจริงเลย นี่ผมอุตส่าห์จะแซวเรื่องเรื่องไปโผล่ถึงนู่น
เตเดียม เป็นมีม เป็นมีม
ไปดูบอลดีเป็นมีมเฉย

คุณรู้ไหมตอนนั้นเนี่ยว่าคุณโด่งดังไปทั่วโลก

คือคนเราถ้าคิดว่าจะได้ออกทีวีไปทั่วโลกอะ

ไอ้ฝรั่งข้างหน้ากุมหัวแล้วก้มต่ำด้วย เออ
คุณก็ไปชี้โพงให้อย่างนั้น โอ้ เออ ไม่แล้วคือสิ่งที่อยากถามคือ ช็อตนั้นคือช็อตอะไรพอจะจำได้ไหม อ๋อ ฮาแลนด์

ช็อตที่ฮาแลนด์ยิงด้วยซ้ายแล้วบอลอ่าแรมสเดลมันปัด ปัดอ่าอ่า

แต่ว่ากูอะมันจำเป็นต้องมาดูตรงนี้ อ่า

ไม่งั้นกู เปลือย เปลือยเข้าไปด้วยเปลือยเข้าไป ก็เลยแบบเออ เออ เนียนๆเข้าไป
เนียนๆไปเนียนๆไป โอ้แต่

เพราะว่า เพราะว่า บรรยากาศเอยแล้วก็ความเข้ม ข้นของเกม บรรยากาศนู่นนี่นั่นด้วยอืม
แต่ว่ามันคือเกมที่เอาพูดตรงมาคือตัดสินแชมป์อะ

จบกัน จบกันพ่อป๋อง

นี่ทำไมผมพูดถึงชื่อพ่อป๋องเนี่ย

สงสารแกจะตายดูหน้าเจ๊ดิ สงสาร
เกลียดจริงเลย เออ

รู้งี้กูหน้ามาเลท

ตี้ก็ ถ้านัดนี้ก็เป็นแชมป์เลยใช่ไหม อ่า

มันต้องมีถ้วยสักทั้งสองเมือง
อ่าหมายถึงว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องมีใครได้ถ้วย
ซึ่งดูแล้ว ก็คง ก็คงเป็นสีฟ้าอย่างเดียวดูแล้ว ใช่ทั้งสอง ทีม

วันที่เราถ่ายปัจจุบันเนี่ย อืม

อสอง ใช่ใช่

คืออะไรก็ได้ขออีกสามแต้ม

หัวดอกแดก ทีมเขาหรือเปล่า ผม ผม ถอยฉาก
สงสารเซาแธมป์ตัน โอ้เขาเล็งเจมส์วอร์ดเพาส์อยู่
มันสาขาสองเขาไง สาขาสอง อ๋อเออใช่ใช่ รับรองรับรองฤดูกาลหน้าเนี่ย
ต้องมีมาแน่ น่าจะเป็นสาขาหนึ่งแล้วล่ะ แม่มาโอ้โห นี่คุณจะเหมาเลยใช่ไหม

เท่านั้น เออแต่ทำไมมันตกชั้นมาแปลก
ก็มันไปเปลี่ยนโค้ชไง มัน เปลี่ยน โค้ช

แต่ว่าเขาอยู่กับทีมมานาน มันน่าจะให้โอกาสเขา ใช่

จากแบบคุมลูตันทาวน์ในแชมเปี้ยนชิพอะ

โอ้โหมันมันพลาดอย่าง

สักพักใหญ่ๆ เออสิบเอ็ด สิบเอ็ดฤดูกาล สิบเอ็ดฤดูกาล

เรียบร้อยเลยทีนี้ รอแร่นะ
ทีมคนไทยนะ อืมใช่เราก็ยัง

ดูจากทิศทางแล้วเนี่ยยากมากเลยอะ ยากจ

ผมไม่อยากให้ใครตกเลยเอาจริงถ้าพูดถ้าพูด

ทีมเก่าแก่หมดเลยนะ ทีมเก่าแก่หมดเลย นั่นคือแบบ

แต่มันต้องมีสองในสี่นะที่ไป สองในสี่ใช่

เวสแฮมรอดแล้วเขาก็เก็บตัว

ก็เท่อยู่นะ แต่ก็น่าจะรอดแล้วล่ะ รอดแล้ว
แล้วครับรอดแล้ว ใช่ใช่ใช่ใช่

ถ้าเอาขำแซวกันเล่น
ก็ยังก็ยังเบียดกันสนุก
ตารางเขาเรียกถ้าดูนัดแข่งขัน

ใช่ครับ แต่แข่ง มากกว่า ใช่ไหม แต่แข่งมากกว่า ใช่

แต่ถ้านะดูตารางตอนนี้

ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มี ไม่ดีเลยจริง

ผมนะผมนึกนึกนึก scenario ขำ
โอ้โห อันนี้คือแบบ

แต่คือคือณณวันเนี้ยณตอนเนี้ยหลาย

ทรงแล้วเขาไม่ได้คาดหวังนะว่าโอเคมันถึงขนาดนี้
แล้วจะบอกว่าหลุดไปไม่เสียดายก็คงไม่
ลีกนี่นะ ฤดูกาลหน้านี่เขาแบบ เขาเรียกเปย์ได้เลยนะ แต่ถ้าไปยูโรป้าเนี่ยมันยังเปย์ไม่เต็มที่ ครับเตรียมตัวทุ่มเลยนะ เปย์ได้เลย
ปรากฏว่าทุกคนทุกอย่างเนี่ยเข้าทางลิเวอร์พูลหมดเลยนะ
แล้วกลายเป็นว่านัดสุดท้ายลิเวอร์พูลเจอเซาแธมป์ตันนะ สบา
แล้วถ้าชนะได้ไป แพ้สิ มันเพ้น อ่า แพ้

เออว่ะ มันต้องคอนเทนต์
แล้วมาแพ้แพ้ซาตันปุ๊บ

ใครที่ยิงซื้อแม่งหมด

ไง ลาลาน่า มาเน่ แม่ง โอ้โห มานี่ ฟาน

เอามา เอาทำเป็นเล่นไหมนะ อะไรนะ
เชอดัม อ่าเชอดัมก็ดีนะ

วอลเกอร์ปีเตอร์อย่างเงี้ย เฮ้ย วอลเกอร์ปีเตอร์น่า สนใจ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปเชียร์ซ้ำตันไป ไปง่ายกว่าไป นี่จะซื้อสี่ห้าตัวแล้วเนี่ย เออ เออ จ้า เออว่ะ ครึ่งทีมแล้ว อะ เออว่ะเออ ว่ะนะ
ก็น่าสนนะ เอาหมดใช่ไหม มาเอามาเอาเอาหมดอะตอนนี้ผมอะ เพราะว่านี่อย่าลืมนี่เพิ่งเมื่อเช้าเพิ่งอ่านข่าว
ครับ อ่าชื่ออะไรเอาลืมรูเบนเนเวสก็เพิ่งบอกว่า ต้องการความท้าทาย อ่า
มีข่าวกับลิเวอร์พูลถูกมากสี่สิบห้าล้าน ใช่ใช่ ปีละหกสิบ โอ้ยปีที่แล้วนี่หนักข้อเลยนะ
แล้วมีโจรอะคือแบบโอ้โหคือแบบ
ไปมาโจนส์นี่กลายเป็นฟอร์มดีขึ้นมาทันที

เขาได้เล่นมากขึ้นแล้ว แล้ว สำคัญ
ตัวเขาฝีเท้าพอได้อยู่แล้วพอมี
คือคือเอางี้ถ้าลองสังเกตดูโจรไม่เคยแย่

สักทางหนึ่งดีกว่ามึงไปออกกักกักซะแล้วเลย

แต่จริงเขาแบบลงไปก็ไม่ได้ทำให้อะไรเสียหาย

แต่พอเขาเริ่มเข้าใจอย่างนี้

ก็ดูกันต่อไปว่า จะเป็นยังไง โอเค
สำหรับ โจนส์เบลลิงแฮม
เน้นเน้น ใช่ ตกลงใช้ชื่อนี้ใช่ไหม นะฮะ

โจ๊กพี่น้องนี่มีมีพี่น้อง อ่า
ปลาโจร ลูกพี่ลูกน้อง อ่าอันนี้ลูกพี่ลูกน้อง อ่าโอเค

พี่บูเขาให้อวยยศให้มาเพิ่มนะ

พี่เจิดมาด้วยอีกเหรอ โอ้ นัดเมื่อคืน โอ้แต่นัด
โจรใส่เบอร์สิบเจ็ดเจอหลายก็เคยใส่เบอร์สิบเจ็ดด้วยไง

ใช่ใช่ เอาไหม
ดูหน้าแฟนลิเวอร์พูลเขาก้ำกลืนนะเขาก้ำกลืนมากเลยนะ
เก็บ เบอร์ แปดไว้ก่อนเก็บเบอร์ แปดไว้ก่อน เอออย่าเพิ่ง เก็บ อาการ อ๋อเก็บเบอร์แปด

แต่ถ้าปีหน้าสมมติจับพลัดจับผลูใส่เบอร์แปดมานี่

ไปรับช่วงต่อนะผอโรงพยาบาลแอนฟิลด์นะ

ในลิเวอร์พูล นะฤดูกาลหน้าคือแบบ

หาหมอเก่งไม่ได้หรอกปลดพยาบาลที่สวยๆออก
มาดูแลมันจะได้ไม่อยากไปโรงพยาบาล อ๋อ

ว่ะ เออ ว่ะ วิธีนี้ น่าสน เออว่ะ อันนี้น่า สนใจน่าสนใจ

ไปหา นี่ยังไม่อ่านไลน์ผมเลยเมื่อคืนคงดีใจ
กำลังอิ่มเอม

เอามา เรามาตัดเข้าคู่ที่เราจะพูดคุยกันเลยดีกว่า จ้ะ ครับผม
โอ้โห โอ้โหทันทีทันใดทั้งสองคนเลย

คือถ้าให้ให้เท้าความสักเล็กน้อย

เชลซีฤดูกาลนี้เหมือนแบบทิ้งอะ

โอ้เป็น แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์เอฟเอ คัพ อ่า ยู

เออ คือแบบเป็นการเข้ามาทำงาน

ตั้งแต่ปลดทูเคิลตั้งพอต เตอร์ปลดพอตเตอร์ อ่า
ใช้ไอ้ บรูโน่ซา ตอ ปลด ทีมงานใช้แฟรงค์แลมพาร์ด ทีมงานอ่า อ่า อืม

กูแบบกัดลิ้นแล้วตอนเนี้ยยังไง
แลมพาร์ดขนาดเป็นตำนานของทีมระดับเนี้ย

ใช่ เออเพราะว่าเพราะว่าการการตัดสินใจบางอย่าง

รู้สึกผิดที่ปลดทูเคิลเร็วไปหน่อย

เขารู้สึกผิดที่เขาเขาตัดใจ ซึ่งจริง
ปลดเร็วมันมาปลดได้อีกที
ตอนตอนปลดทูเคิลเร็วแล้ว

ขนาดนี้ ทำไปเจ็ดเดือนอะ เออเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน อืม เจ็ดเดือนเลยใช่ไหม

เขาอยากได้ทีมที่เป็นทีมของเขาจริงๆ อื

ก็เลยแท้ชิคหายอย่างนี้แหละ รีบไงรีบ

ใช่ใช่ใช่ คนนี้ตาย

เจอร์เลย คือแม่งเหมือน search คำว่า Wonder Kid อะ แล้วแม่งก็ไล่เก็บมาหมดเลย มาดูเอเก้ ใช่ไง ใช่ไง อ่า
แบบไม่สนใจค่าตัวด้วย ซื้อแบบโอ้โห เออ ก็ กูมีตังค์ อะอ่าเอ็นคุณกูอีก อืม เอ็นคุณคูอีกเออฤดูกาล หน้าอีกเออ เออเชลซี

อ๋อคือเชลซีบอกนี่ขนาดกูแย่

ต้องพูดถึงมันอีกเหรอ นิดนึง
นิดนึงให้มันแบบเป็นสีสันหน่อย
ถ้าในมุมเจที่อันนี้ที่ไปเห็นมากับตานะ อะ อ่า

มันเก่งแบบคือนักเตะที่เราดูในทีวีที่เราคิดว่ามันเก่งแล้วเนี่ย
อย่างเออร์ลิงฮาลันด์อย่างเควินเดอบรอยอะไรเงี้ย

ไปดูจริงๆอะมันจะมีช็อตการวิ่งช็อตการ สั่ง กาอะไร ที่ หา ตำแหน่ง อ่า
ที่ภาพในทีวีเขาไม่ได้จับให้เราเห็น
เรารู้เลยว่าโอ้โหมันถึงได้เป็นระดับโลกนะไอ้นักเตะพวกเนี้ย
หรอ เออ มัน เก่งมันฉลาดมันแบบ
มันหยุดยาก เพราะมันหลายตัวจัดที่มันเล่นดีอะอืม
อย่างบางทีมเนี้ยอะมันจับสองตัวโซนสองตัวแพ็คสองตัวอยู่
จับกองกลางสักตัวหนึ่งมันอยู่แล้วไง จับนูนเยสอ่า แต่ จับนูนเยสหน่อย อ่า ทำไมอะ นูนเยสไม่ต้องจับหรอก ปล่อยไว้เดี๋ยว
จากอะไรนะยิงข้ามคานใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นยิงตรงอ่า
นะ เอ อ่าเพิ่มแต่ก่อนเขาแซวไอ้โด่งไอ้เบี้ยว

รับรับนุ่มจ้ะ โอ้โห เออเออ

อันนี้ผมมองว่า ด้วยศักยภาพแล้วกัน เป็นไปได้ อืม
เขา rotation ยังไง ก็คือก็คือ อืม มันก็เหมือน เดิม

ด้วยความที่ผมว่า หลังจริงๆสิ่งที่เราเห็นคือเขาก็ไม่ใช่ว่าว่านิ่งนะเขาก็มีเกรงมีพลาด

ครั้งแรก ในรอบร้อยห้าสิบกว่าปี จะมีความ ใช่มัน
ผมฟันถ้าฟันทงเลยไม่ได้น่าจะพลาดสักอัน
ขัดขวางอีกทีมนึงไม่ให้ได้เทอร์เบอร์แชมป์
ว่ามันจะมันจะมันจะสนุกในการอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนอันนี้ไม่ได้

ท้ายมันก็พลาดมันมีเจอหลาดมีคูตินโยที่แบบ
ถ้ามึงช่วยหยุดซิตี้ได้แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์นี่คือแบบสุดยอดสุดยอด ก็คือที่สุด
มันมีผมจำไม่ได้ว่า status พวกพวกพวกเราเองพวกไอ้พวกพวกเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย
ถึงขั้นพิมพ์ไปเลยนะว่าแบบเจอหลาดกับเจอหลาดกับคูตี้รอชูถ้วยแชมป์ที่นู่น
นั่น คือแบบบอกโอ้โหแม่ง ซึ่ง
ซึ่งอันนี้ผมว่า มั่นใจ มั่นใจมั่นใจ
มันเป็นเรื่องเดียวกันแบบนี้ถ้าเกิดเรามองว่า
ถ้าแมนยูเป็นคนแบบ ขัด ขา อ่า ถ้าหยุดได้ ถ้าหยุดได้
มันจะแบบโหนี่โคตรจะสวยงามอะ ในความแบบ นะ แต่ว่า
ถ้าเกิดเรามองถึงเรื่องนี้มันมันสวยงามนะ
แต่ถ้ามองถึง performance หรือว่าฟอร์ม การเล่นอะความเป็นจริง
มันต้องแบบนั้นพี่หมอมันต้อง เนี้ยบแบบสุดๆอะแล้วเนี้ยบอย่างเดียวไม่พอ อืม
ต้องลุ้นให้ซิตี้แม่งไม่เนียบด้วย เออให้มึงพลาดด้วยให้มึงแบบไม่เหมือนที่มึงเคยทำได้อะ อ่าให้มึงพลาดด้วย ใช่
ผมว่าต้องไม่รู้เป็นผมต้องกวนประสาท ต้องกวนประสาทมันให้ได้

ไม่ต้องไปกวนเขาว่ามึงเอาตัวเองให้รอดก่อนมึงอย่าไปกวนใครเขา
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับคนอื่นเขา มึงโฟกัสที่ตัวเองก่อน
เจอแล้วเจอเจอเจอที่ของตัวเองแล้ว อ่าโอเค

เออ แข่งกันแข่งกัน
มีช่วงหนึ่งฟอร์มพีคเลยแอดซีดเลย
โอ้โหมันจะเป็นทีมตัวเองนะ

เอาเอาก่อนลงจูงมือไปเลย
เป็นโกทีมเราอย่าไปยิงเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย

ตัวแนะนำตัว แฮร์รี่นะ

การลุ้นแชมป์ ทีมรองจ่าฝูง
อาร์เซนอล อันนี้ถามมุมมองทั้ง
ทั้งสองคนแบบ สั้นๆเล็กๆแล้วกัน จ้ะ อืม

นอนแพ้ไบรตันเละขนาดนั้น

ไปคมแล้วกูตอบอะไรดี กูต้องออกทางบ้า

อ๋อ อ๋ อ เขารวมๆเวลาทีมเขา แพ้ อ่าอ่าอ่า

อยู่ดีมันก็วูบมันก็ drop ไป

หรือแม้แต่กาเบรียลมากัลเยสหรือกระทั่งอารอนแรมสเดลเงี้ย เออ อืม

แต่ว่าอยู่ดี สามสี่ นัดหลัง

ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่เขาเคยทำได้ ใช่

ที่มันเปลี่ยนมันทำให้เขาเป็นอย่างนี้

มันคือบอลระบบจริง แล้วเดี๋ยวที่สุดเขาเพิ่งแพ้เอเวอร์ตันมา

เออเออเออเหมือนแบบปลดปล่อยหน่อย
แต่มึงไปปลดปล่อยบ้านบ้านปืนเลยนะ

ผมเห็นภาพไอ้ตอนที่โดน สามศูนย์

แล้วคือมึงไปมึงไปปลดปล่อยเขาอย่างนั้น

อะไรหรอกเขาห่วงตัวเองนี่แหละ เออ

เหรอเราสองคนก็ระแวง คือ

ไอ้ที่เขาแซวกันเอ้ยลิเวอร์พูลมายืนจอดหนึ่งแต้ม อืม เออ

หันไปดูนู่นไปตัน

เปิดไพ่เลยไหม มาเลยไหม

พิธีมนต์พิธีมนต์ดำก่อน
มนต์ดำเลยเหรอ ไม่เอามนชัยแก่นคูณเหรอดีเหมือนกันนะ
อุ้ยมีอะไรอะผมมนต์สิทธิ์คำสร้อยแล้วกันอะมีมนต์อะไรอะ
คุณเล่นมนต์อะไรอีกอะ เออมนต์นมสดอะไรก็เล่น
ก่อน เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่เป็นไร ดีไม่ดีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวไปตัดออกเหรอเออ
ได้เหรอ เชื่อไหม เออเดี๋ยวไปตัดออกมนต์นมสดเล่นมา อืม
Editor เรายังไงครับ มันเอาออกอีก ไอ้ที่ดีๆไม่เคยออกหรอก
นี่คือเอาออกอากาศ เอาออกอากาศ ให้ห้าร้อย ให้ห้าร้อย
ช่วงนี้ หวยดูหวยออกวันนี้สิหมดตูดแล้ว ทำไมอะ
หวยบ้าหวยบออะไรก็ไม่รู้ คลี่ไพ่ออกมาแล้วนะครับ
สามใบ สามใบของใครก่อน สามใบ ผมรู้ว่าคุณ อืม
เกลียดแมนซิตี้ ผมให้คุณจับไพ่แมนซิตี้เลย
แล้วช่วงนี้หวยก็กินไงแต่ไพ่แมนซิตี้น่าจะไม่ดี

ใบที่สอง สองไม้

มีอะไรพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

เขาจะเป็นคนกำหนดชัยนัด นี้เอง หรือไม่อืมอืมอืม

ใบนี้อาจจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่า

มองว่าอนาคตการวางแผน

จะเป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้ไหม

ถ้าตามรูปอยู่เห็นไหมเขาถือโลกแล้ว

เปิดสองใบแรกปิดใบที่สามเนี่ยดีมากนะ

ใครได้แชมป์เลื่อนขึ้นไปเตะคนเดียว

คุณเยอะใช่ไหม

ถ้ามองมุมนี้ถ้าแปลเป็นภาษาฟุตบอลนะ

สองอัน ดีเลย แต่มาพลิกอัน สุดท้าย แต่ ไปพลิกตรงนั้น อาจสะดุดได้
อาจจะมีการ สะดุดจนทำให้แบบ ไอ้ยา
อาจจะพูดง่ายนะหรืออาจจะโดนนาทีบาป

แมนซิตี้อาจจะมีอะไรผิดพลาด

แต่ช่วงสุดท้ายนี่คือหมายถึงในเกมนี้ใช่ไหม อ๋อโอในเกมนี้
แต่ทางนี้เนี่ยเรายังไม่เปิดไพ่เชลซี

คือ ใบแรกของเชลซี
อัศวินถือถ้วย เอาเว้ยเอาเว้ย

ไพ่ก็ออกจะพูดว่าไงดีอะ
มีความสูสีกับแมนซิตี้ประมาณหนึ่งนะ

อัศวินถือถ้วยนะคือด้วยความเป็นอัศวิน

ความเป็นนักสู้นักรบ

ไม่ยอมต่อให้ฟอร์มกูตก

เนี่ยอาจจะเหลวเป๋วตรงนี้ก็ได้
ใบที่สองของเชลซีคือแปดดาบ
ดาบความหมายของแปดดาบคือ

ถ้าดูตามหน้าไพ่นะเหมือนแบบถูกมัดตาสังไว้เลยอะ

ดูอย่างนี้แบบเหมือนเชลซีอะ

แผนการอันนี้อาจจะมามัดตาสัง

ใบนี้นะถ้าเชลซีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สามารถแก้โจทย์แก้ปัญหาตรงนี้อะไรต่างๆ อ่า

แก้สูตรแก้สมการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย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

เพราะมันจะมีมันจะมีไพ่ในกองอีกสองร้อยห้าสิบใบ

ทำไม เปิดไม่ได้เพราะมันไปทิศทางเดียวกัน

กูไม่ได้ว่าปิดสวิตช์หรอกกูว่าจะปิดโดนทั้งรายการเลยนะ
กลับมา ไพ่ใบนี้ครับ
กลับมาที่ไพ่ใบนี้ Justice
ถ้าสมมุติว่าเชลซีแก้โจทย์แก้ปัญหาอะไรตรงนี้ได้เนี่ย
เขาก็อาจจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ก็อาจจะทำให้เชลซีมีรูปเกมที่ดีในช่วงท้ายก็เป็นได้
เฮ้ยมันมันส่ง มันลงล็อกกัน มันลงล็อกพอดี
อันนี้มี ดีในช่วงท้าย อันนั้น มีโอกาสพลิกในช่วงท้ายใช่ไง อันเนี้ ยอาจจะ

ก็ถือว่าเชลซีอาจจะมีไพ่โจ๊กเกอร์หรืออาจจะมีตัวเปลี่ยนเกม

ตลกเขาไม่ได้ถึงตายหรอก

เกลียดกันก็เล่นกันแค่พอหอมปากหอมคอ

มา เรามาจับใหญ่ไพ่ตัดสินเลยว่าแมชนี้เนี่ย

สองสาม โอ เค อ้าวเฮ้ ย

เดี๋ยวน้ำเสียงคุณดูแบบสดใสขึ้นมา
มันต้องมีอะไรแบบเปลี่ยนแบบโอเค

ส่วนเชลซีได้เก้าเหรียญ

อันนี้คือความร่วมไม้ร่วมมือความร่วมใจ
เพื่อ ให้ได้เป้าหมายที่เขาวาดหวังเอาไว้ อืมอ๋อ
คือเขากับเขากับเชลซีร่วมมือกัน

ถ้าดูดังนี้อะแมนซิตี้อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเกมนี้แล้วนะ

ส่วนเชลซีครับได้เก้าเหรียญ
ความหมายของเก้าเหรียญครับคือความแบบ
ความถ้าเป็นภาษาไพ่นะแบบ แปลง่ายๆเลยคือการเปย์อะการซื้อความสุข อืม
ความซื้อแบบซื้อแบบเอายังไงก็ได้ให้มีความสุขกายสบายใจ

เปย์ให้ลูกประตูคนอื่น

ไม่ถ้ามองในมุมนี้นะคือใบนี้อาจจะตีไปได้ว่าเชลซีอาจจะทุ่มแบบเหมือน all in อะ

ใส่เต็มเพื่อศักดิ์ศรีแมชนี้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชลซีก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะพลิกชนะนะ

มีแต่ผมให้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยแล้วกัน

เหมือนเขาเรียกไพ่ดีไพ่ความหมายที่ดี

เพราะเหมือนประมาณว่าถ้าดูอย่างนี้สองถ้วยอะ
ถ้าดูอย่างนี้คือแบบทั้งทีมหรือทั้งสตาร์ฟโค้ชอะ
จะร่วมใจ แก้เกมนู่นนี่นั่นทำให้โอกาสในช่วงท้ายอะ เข้าทาง
แปลว่าถ้าเป็นไปตามหน้าไพ่ที่หมอรันเปิดเนี่ย

ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพรีเมีย

ทำไมคุณหน้าแบบไม่เอาเลยอะ

ก็ถึงบอกอะที่หนึ่งแล้วเลื่อนขึ้นไปอีก

ไม่ใช่ว่า เขาเก่ง ไม่ใช่เขาเก่งแล้วให้เขาไปแยกฤดูกาลหน้าไง

ปอป๋องหรือปอปืนใหญ่ไง โดนไปแล้ว

กับลุงเจวรปัตร

ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้นะ เหลือไว้ทุกคนห้ามเราสองคนเถอะ

เราเราอยู่ชั้นสูงอยู่นะ

อย่าลงทัวร์กันนะครับไม่เอานะไม่เอา ไปต่อ

กันเลย อะไหนๆละ อืม
เราจับไพ่กันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ลุยเลย

อะไหนๆละเจ๊ดำ แฟน แมนยู จ้ะ อืม แมนยู

ใบที่สองจ้ะ อันนี้นะจ้ะ อันนี้

โอเค อีกหนึ่งใบครับ

เอ อ ไป ทางน้องเชอรี่ซะแล้ว
ก็ต้องไปเวนั่นแหละ
เลือกไพ่มาละแมนยูแมน
เชลซีเกือบแมนซิตี้ไปแล้ว

ใบแรกโอ้แมนยูได้หนึ่งเหรียญ

เก้าถ้วยและใบที่สาม

รู้สึกเรายิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาทันที

นี่กูออกนอกแน่เกินไปนะ ไพ่ใบแรก
รู้ตัวซะก็ดี หนึ่งเหรียญคือเป็นไพ่ความหมายที่ดี

ทำงานได้งานทำเงินได้เงิน

ก็จะสมหวังตามสำเร็จตามที่เราคาดหวัง

ส่วนใบที่สองของแมนยูคือเก้าถ้วย

ความแจ่มใส ความอารมณ์ดี อ๋ ออา

ก็คือถ้าทำแล้วมันได้ตามที่หวังมันก็จะอารมณ์ดีอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง นี่แปลตามถูกต้องเลย นะครับ อ่า

หนึ่งถ้วยความหมายคล้ายกับหนึ่งเหรียญเลย

หวังนี่แปลว่าเขาก็ต้องพลาดนะลิเวอร์พูลก็ต้องพลาดไม่ได้ไปนะ
ไม่ต้องห่วงผมกลับลำทุกอย่าง

นะลากแถบแดงๆนะคุณผู้ชมด้าน ล่างนะ จ้ะ

อ้าวคุณมีอะไรอยาก อุ้ย อันนี้คุณนี่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจหงส์หรือเปล่าเนี่ย
คุณพลิกลิ้นอย่างเงี้ยฮะ ว่ามึงจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย

เริ่มน่ากลัวแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ส่งกัญชามาให้กู
รีมาให้แล้วด้วยนี่ออกมาภูมิใจหงส์ อะมีคีย์บอร์ดไหมนะมาเล่นให้โชว์ตรงนี้ไหม เฮ้ย บ้าบออุ้ยเล่นคีย์บอร์ด
ไปเปิดไพ่ เอา เอาเหรอโอเค
เปิดก่อนจะไม่ได้เปิดแล้วเนี่ย
ไพ่เชลซี ใบแรกคือเจ็ดไม้ ครับ
ใบที่สองเด็กถือดาบและ
ใบที่สามเฮ้ยสี่ไม้
งแงละ งองแงแต่งอแงแล้วเนี่ยเชลซีอาจจะมีลุ้นนาทีสุดท้าย

ใบแรกครับของเชลซีคือเจ็ดไม้เจ็ดไม้คือการต่อสู้
การแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าไพ่แรงขยัน

มันก็เข้าใจได้แล้วมันก็ต่อมาจาก เกมกับซิตี้นะที่แบบต้อง ทุ่มเททุกอย่างแอ่า อ่าอ่า
ไพ่ใบที่สองของเชลซีคือเด็กถือดาบ
เด็กถือดาบถ้าความหมายของไพ่นะคือเป็นเด็กเอาแต่ใจอะ
ใจร้อนด้วยอารมณ์ฮอร์โมนของเด็กมันพุ่งพลาด
ใช่ถูกตั้งถ้ามองตามสถานการณ์จริงด้วยเชลซีดาวรุ่งเยอะนะ
ลุยพร้อมสู้คือแบบจะใหญ่มาขนาดไหน
คุณอันดับดี ขนาดไหน กู ไม่กลัว พร้อมชนอะ อ่าโอเคโอ อืม
และไอ้ความที่ความมุ่งมั่นกับความสู้ไม่ถอยเนี่ย
มันอาจจะส่งผลทำให้ไอ้ไพ่ใบที่สามของเชลซีเนี่ยครับ
คือสี่ไม้ไพ่ของสี่ไม้นะความหมายคือ เขาเรียกว่า
ความหวังก็คือความหวังที่ความสำเร็จที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่า
ใน เกมนี้ก็ มีสิทธิ์ มี โอกาสอ๋อคือถ้า สองใบนี้มันก็ต่อยอดไปถึงแล้วว่า
คุณก็มีสิทธิ์จะชนะได้ เหมือนกัน อ๋อ ได้ผลลัพธ์ที่ดี ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ใบนี้นะ
ใบนี้เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะเด็กถือดาบ
ถ้าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ให้ตะเลิดเปิดเปิงจนเกินไปเนี่ย
เชลซีก็อาจได้ผลลัพธ์ที่ดีในนัดนี้
เท่ากับว่าอยู่ที่ตัวเองแล้ว ใช่ถูกต้องนะครับ
อะไหนละ จับใหญ่อีกสักใบแล้วกัน จับใหญ่อีกใบ
ว่าณตรงนี้หกใบเนี่ยยูไนเต็ดดูดีกว่า ดูดี
งั้นถ้าเกิดจับใหญ่นี่คือเคาะเลย โอ เคาะเลย
ว่าใครจะเป็นผู้ชัยชนะ กำชัยชนะในนัดนี้ มา
เลือกมาเลย เอาใบซ่อนๆเนี่ยใบนี้ใบนี้ นี่
นี่เนี่ยชอบ เนี่ย แอบแอบในหลืบมาเนี่ย นี่เหรอ นี่เหรอ
โอเค อุ๊ย อุ๊ย ไพ่แอบซ่อน อุ้ย อะไรไว้

ข้างหลังเนี่ยมักจะมีของดี

เอ้ามาเปิดไพ่ใบสุดท้ายของแมนยูกับเชลซี ครับ

ส่วนไพ่เชลซีได้อัศวินถือไม้ อืม

แมนยูได้หกดาบความหมายของหกดาบนะครับ
คือเหมือนเขาเรียกไง
หาบางสิ่งบางอย่างค้นหา

ไอ้ที่เตรียมพร้อมมาดีหวังว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่รู้นะไพ่นัดนี้เนี่ย

อาจจะต้องไปปิดท้ายที่นัดสุดท้ายอะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนี้

คือเขาก็มีพร้อมมีอาวุธอะมีอาวุธที่พร้อม พร้อมสู้ มีของเหมือนกัน
ซึ่งนัดนี้เนี่ยโอกาสที่เขาเรียกว่า

เชลซีก็สู้ไม่ถอยอย่างที่ผมบอกไป

เสมอก็แมนยูก็เสียหายอยู่นะ
ถ้าพี่หมอลำบอกว่าเสมอแปลว่าต้องรอคอย
อาจจะต้องไปตัดสินนัดสุดท้ายกับฟูแล่ม มีสิทธิ์

อะไรแบบนี้ก็ได้ ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ จริง โถถัง

โอกาสเสมอมีสูง
แต่ถ้าทีมใดจะชนะนะ

เชลซีโอกาสเสมอ

แต่ว่าผลเสมอดีกับเชลซีมากกว่า

โอเคโอกาสเสมอสูงแต่ถ้ามีผู้ชนะพี่หมอรันยังเชื่อว่ายูไนเต็ดดีกว่าเล็ก โอเค ๆเอาวะอย่างน้อยเล็กๆก็ยังเอาวะ เอาไว้ก่อน เออเออเสมอก็เอา เล็กๆ เล็ก เออ อะ เนี่ย
อย่างเงี้ยคุณต้องไปลุ้นลืมไปเชลซีปีนี้เขาเป็น

ว่าให้ขึ้นมาข้างบน เอาเป็นไงตอนนี้เขาดี
แล้วเป็นไงล่ะ ก็รออยู่ถ้าเข้ามาเราก็เรา
จังเลย เออ โอ้ตาย ใจคอ
นะอะก็ลุ้นกันให้สนุกแล้วกันนะครับ โอเค
สำหรับคู่แมนยูกับเชลซี เฉียบ

อืม ไม่อันนี้ความรู้สึกส่วน ตัวนะชนะไป

แมนยูชนะนะกูไม่อยากลุ้นนาทีสุดท้าย
แป๊บนึงนะไอคนที่เมื่อกี้แบบสับไพ่เปิด

นี่นี่ถ้า off record แบบคัดสี่สามสอง

นั่งมนต์ดำแล้วอะเออ
ถ้าให้วิเคราะห์ก็จะประมาณนี้เหมือนกัน มองแบบนี้ อ่า

อย่างที่บอกเชลซี ถึงแม้จะฟอร์มตกใด
แต่พอเจอทีมใหญ่ด้วยด้วยชื่อชั้นมันยังไงก็ต้องกลับมา

ผมว่าปีนี้มันมันสนุกตรงนี้แหละมันมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเกิดการพลิกล็อกอยู่เรื่อย
ไม่มีเหรอคุณไม่มีจับแบบว่าลิเวอร์พูลได้ไปไหมใบเดียวอะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอหรือหมดเวลาแล้วหรือยังไงได้ ได้ไหม เอามาล่ะเอามาล่ะ อยากมาล่ะ โปรดิวเซอร์ได้ไหมโปรดิวเซอร์ นี่เอางี้ อยากก็ได้อยากอะ
ผมว่าได้ ไอ้คราวที่แล้วอะ จำได้ไหมที่ผมอยากรู้แล้วก็ เปิดเปิดปั๊บซิตี้จะได้แชมป์ อ่า ทำไมครับทำไมครับ อ่า
เออ เป็นไงล่ะ น่าจ่อยเลย ที่แล้วอะ เซ็งเลยอะ จ่อยเลยอะเอาเหงา แต่อันนี้หรือว่าเราเข้า
ไปก่อน เฮ้ย ลองดูก็ได้ เออ ให้ผมจับก็ได้พวกคุณ

ชัด เออ อะเดี๋ยวผมจะได้เป็นกลาง

เพราะว่าถ้าไม่ดีเด็กหงลง ผม แน่
จะเปิดให้ นี่ เปิดแล้วนะ
Hermit ไพ่ Hermit ถ้าความหมาย อ่า
ของหน้าไพ่นะ คือไพ่นักบ ครับ
จำศีล อ๋อแปลว่านี่
ไหม เฮ้อ อ่า เฮ้อมิด มิดก็คือ เออ
มี ยู ซี แอล มีคอนเฟรนซ์แล้วเราอยู่ตรงกลาง เฮ้อมิด เฮ้อ มึงเนี่ย

ตามหน้าไพ่แล้วถ้าตามวิถีฟุตบอลน่ะ
วิถี ฟุตบอลนะถ้าวิถีฟุตบอลก็คือพี่หมอรัน
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าตามหน้าไพ่กับวิถีฟุตบอลด้วยก็คือ
ก็คือความหวังอะไรใหม่เนี่ยเพื่อในฤดูการหน้า
เขาเหมือนประมาณว่าเขาอาจจะพอใจในฤดูการนี้

วางโครงการวางโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เพื่อในซีซั่นหน้า แต่

อาจจะเหมือนที่พี่ต้าบอกไงไปลุ้นในซิตี้ได้แชมเปี้ยนลีก

ถ้าเกิดถามกลางฤดูการบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้ผมไม่เอานะ

แต่นาทีนี้ เอาแล้ว ยังไงก็เอาแล้ว ครับ

ว่ามีสาวมาทำให้ผมจิตใจหวั่นไหวไง เออ

ห้ามใจตัวเอง โอ้

คุณตาคุณต้องเอาหน่อย แล้วน้อง เขาน้อง เออ

เอาเจ๊ดำมาด้วยได้ไหม อ่า ได้หมด เนี่ยไหม

ถ้าน้องเข้ามาผมโอเค
ออกหน้าออกตาไปนะเราเนี่ย

ไม่ต้องแชร์เยอะไม่ห่วงยอดวิวห่วงชีวิตตัวเอง ชีวิตตัวเอง นะครับ

เยอะก็ก๊อปลิงก์อันนั้นน่ะส่งไปที่ใต้ไปตา

เดินมาอะไรเลยไปทำร้ายเรื่องนี้
ตลกไม่ฆ่ากันตาย อ่าถูกต้องถูกต้อง นะครับอะ ก็สำหรับ เทปนี้ก็ เฮฮากันเกินไปเจ๊ดำมาทุกทีนี่อย่างนี้ทุก ประมาณนี้

ขอบพระคุณพี่หมอรันพี่ตาจ้ะขอบคุณจ้ะ

ไม่ใช่หน้าใหม่สิหน้าที่แบบทุกคนจดจำไปแล้วว่า
คนนี้คือโนหนึ่งในวงการ สายฟุตบอล ที่ทุกคนพูดถึง
ทุกคนต้องแซะต้องว่าเขาเนี่ย อิจฉาทั้งนั้นอืม
นี่เขา คนนี้เขาตัวจริง ต้องให้คนเกลียดกูให้ได้

เปลือยเข้าไปดูวันนั้น รอดออกมา
ก็บุญแล้ว ไอ้ฝรั่งคนที่กุมหัวเนี่ยอย่าให้กูเจอ
ไอ้ที่กูล็อกคอ
กูไม่ล็อกคอเชียร์เลยกูล็อกคอต่อย
ขอความร่วมมือแฟน
ฟนครับ แท็กแท็กรายการนี้ไปให้ถึง ครับ

เฮ้อบ้าบอ
นะ อะ อะฟังนิดนึง จ้ะ

พี่หมอรามพี่ตะแฟนๆของจับยามสามแต้มก็

แชร์กันไปเยอะรายการจะได้อยู่ไปยาวๆเลยจะได้มาสนุกกันบ่อย
แล้วก็ฝากทุกแพลตฟอร์มของเจ๊ดำ ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็เจ๊ดำ Official ครับผม

เดี๋ยวนี้เขามีคนที่ไปรายการเขาเยอะ อืม
คือทุกคนปกติเชิญมาเป็นรายการควรจะเป็นมิตร
เขาเชิญทุกคนไปดูเป็นศัตรู

เราก็ฝากรายการเรานะครับก็จับยามสามแต้มทุกวันศุกร์

อัดมาสี่ห้าสิบเทปพูดถูกแล้วไม่น่าคุยเลยตอนนั้น

ดีใจไง ยังไอ้สองสามเทปที่แล้วยังผิดอยู่เลย
ทุกวันศุกร์ประมาณทุ่มนึงนะครับก็ช่วงช่วงงวดงวดอย่างนี้กันมันดีนักเลย
มาลุ้นโอ้โหทั้งแชมป์แชมป์แชมป์นิดยังลุ้นได้นิด

ยูโรป้า พื้นที่ตกชั้น
ตกหัวมันยังไงก็ยังมันอยู่นะครับ
ลุ้นถ้วยกอถ้วยขอ

บอลไทยไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยแล้ว อ๋อ

โค้ชธงนี่สนิทโค้ชธงนะ ก็

ไม่ใช่แม่ต้องบอกว่า เหนือความคาดหมาย
ใช้คำนี้คือเราเราเอางี้โค้ชธงไม่ได้อยู่ใน list ที่เราคิดถึงเลยเออแบบเฮ้ย
แล้วเอามาอีท่าไหนวะ

ยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่ไอ้นี่สนิทกับโค้ชทงยังไม่รู้เลยโค้ชทงเองยังงงอยู่
เออเดี๋ยววันไหนเรียกโค้ชธงมา ฮาๆด้วยเนี่ยเออ เออ เออ ได้ได้ได

สึกยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในบอลไทยเราก็พูดถึงกันได้
ฝากพวกเราไว้ เหมือนเดิม นะครับตามช่อง ทางต่างของไทยรัฐพอดแคสต์ Google Podcast รายการพวกเราด้วยนะครับ จ้ะ

ก็ ยูทูบ อย่างเงี้ยจะเห็นหน้าค่าตาเราคอมเมนต์กันมาได้
แซวด่าหมอลันขายแม่นไม่แม่นนะว่าไป

กลับบ้านไปต่างจังหวัดเจอญาติเริ่มโดน

ยังไงก็วันนี้ขอบคุณเจ๊ดำนะครับ

เทปหน้ามาเจอเป็นใครเดี๋ยวว่ากัน

วันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณจ้า จับยาม
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ